นาทีเป็นการชี้วัดในเบื้องต้น

การดีเบตในรอบแรกนี้
ใครดูมีคะแนนนำมากกว่ากัน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

ระหว่างผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
เปิดฉากด้วยประเด็นเศรษฐกิจในเรื่องการสร้างงานและรายได้ให้ชาวอเมริกัน
ซึ่งนางฮิลลาลีคลินตันย้ำความสำคัญของการลงทุนกับชนชั้นกลาง
การเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำและการรับรองการจ่ายค่าจ้างที่เท่าเทียมแก่ผู้หญิง
จนถึงความสำคัญของการทำข้อตกลงทางการค้า
ขณะที่คู่แข่งอย่างโดนัลด์ทรัมป์จากพรรคริพับลิกัน
เสนอว่าจำเป็นต้องลดภาษีให้กับบริษัทต่าง
เพื่อกระตุ้นให้ธุรกิจขยายตัวซึ่งจะทำให้เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้น
ส่วนหัวข้อต่อมาคือทิศทางของอเมริกา
ที่การเลือกปฏิบัติต่อชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันดูจะเป็นประเด็นท้าทายอนาคตสังคมอเมริกัน
คลินตันมองว่าการสร้างความเชื่อมั่นระหว่างชุมชนกับตำรวจ
การควบคุมการถือครองอาวุธปืนเป็นแนวทางสำคัญในการแก้ปัญหา
ขณะที่ทรัมป์มองว่าการบังคับใช้กฎหมายเป็นหัวใจสำคัญ
การดีเบตหัวข้อนี้ร้อนแรงขึ้นเมื่อผู้ดำเนินรายการตั้งคำถาม
ถึงข้อกล่าวหาของทรัมป์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ว่าประธานาธิบดีบารักษ์โอบามาไม่ได้เป็นพลเมืองอเมริกันโดยกำเนิด
แต่ทรัมป์เพิ่งจะมายอมรับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถึงความจริงว่า
โอบามาเกิดในสหรัฐ ซึ่งทรัมป์โต้ว่าเขารู้สึกภูมิใจ
ที่สามารถทำให้โอบามาแสดงใบเกิดได้สำเร็จ
ซึ่งเป็นสิ่งที่นางคลินตันทำไม่ได้
หัวข้อที่ สาม ของการดีเบตคือความมั่นคงของอเมริกา
ซึ่งฮิลลาลีย้ำจำเป็นต้องเอาชนะกลุ่มไอซิส
ขณะที่ทรัมป์กล่าวหาว่านโยบายของโอบามาและฮิลลาลีต่ออีรักษ์
เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดกลุ่มไอซิสขึ้นมา
ขณะที่ฮิลลาลีโต้ว่านี่เป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อน
เพราะไอซิสกำเนิดขึ้นในสมัยประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช
การดีเบตยังวกมาถึงประเด็นบุคลิกภาพส่วนตัว
เมื่อทรัมป์โจมตีฮิลาลีว่าไม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์
เหมาะสมเพียงพอกับการเป็นประธานาธิบดี
ซึ่งจะมาพร้อมกับตำแหน่งประธานาธิบดี
ทัศนคติที่ไม่สนใจว่าประเทศใดจะมีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครอง
โจมตีทัศนคติของทรัมป์ต่อผู้หญิงว่าเป็นปัญหา
ขณะที่ทรัมป์ยังโจมตีประเด็นการใช้อีเมลส่วนตัวของฮิลลาลีระหว่างเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
พร้อมระบุว่าหากนางคลินตันยอมเปิดเผยข้อมูลอีเมล สามหมื่น ฉบับ
เขาจะยอมเผยข้อมูลการเสียภาษีย้อนหลัง
ซึ่งฮิลลาลียอมรับว่านั่นเป็นความผิดพลาดของเธอ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะแก้ไข
ยังยืดอกรับว่าพร้อมรับผิดชอบกับผลที่ตามมา
หลังเสร็จสิ้นการดีเบตสื่อหลายสำนักมองไปในทางเดียวกัน
ว่าฮิลลารีชนะทรัมป์ในดีเบตรอบนี้
จากการควบคุมอารมณ์ได้มากกว่า

รวมถึงสามารถเสนอประเด็นเพื่อโน้มน้าวให้คนกลับไปตัดสินใจได้มากกว่า
จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนมองว่า
คลินตันชนะในดีเบตรอบนี้
ส่วนร้อยละยี่สิบเจ็ดบอกว่าทรัมป์ทำได้ดีกว่า
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคนนี้บอกว่าเขาหวังว่าทรัมป์จะเตรียมตัวมาดีกว่านี้
เช่นเรื่องความถูกต้องของข้อมูล แต่เขาก็ยอมรับว่าการดีเบตครั้งนี้
ทรัมป์ไม่ได้ดูไร้สาระหรือก้าวร้าวเท่าที่เป็นในเวลาปกติ
ขณะที่ผู้สนับสนุนฮิลลารีคนนี้บอกว่า
การดีเบตครั้งนี้เหมือนเป็นการตอกย้ำในสิ่งที่คนรู้อยู่แล้ว
มองว่าสำหรับผู้ที่เลือกข้างแล้วแน่นอน
ว่าจะสนับสนุนคลินตันหรือทรัมป์จะไม่เปลี่ยนใจ
ผลสำรวจชี้ว่ายังมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอีกราวร้อยละ๑๐ถึง๒๐
ที่ระบุว่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใคร
อาจลงคะแนนให้ผู้สมัครจากพักที่๓
ซึ่งทำให้การดีเบตอีกสองครั้งที่เหลือยังมีความสำคัญสำหรับคลินตันและทรัมป์
ในการโน้มน้าวผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเหล่านี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน